ขบวนกันเลยดีกว่านะคะตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ย
คุณผู้ชมได้เห็นความน่ารักของลูกบ้านนั้นลูกบ้านนี้
ลูกสาวลูกชายเนี่ยบันเทิงไทยรัฐเอามาฝากกันบ่อยนะฮะ
วันนี้มาแยกเป็นสายสายให้เลยละกันสายสวยสายกินสายอะไรอย่างนี้
รวมกันมาหมดเลยนะคะมาเริ่มกันที่ลูกสาวสายสวยกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ให้เลยนี่น้องเดมี่นะคะและน้องดิสนี่ค่ะ
สองสาวจิ๋วตัวนี้คนนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารัก
บ้องแบ๊วสุดสุดไปเลยค่ะน้องเดมี่เนี่ยก็ตาแป๊วเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ
ส่วนน้องดิสนี่เนี่ยยิ้มหวานคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นตำแหน่งลูกสาวสายสวยก็ต้องยกให้กับสองสาวคู่นี้เขาได้เลยนะคะ
จากสายสวยคุณผู้ชมไปต่อกันที่สายหล่อกันหน่อยค่ะฝั่งทางลูกชายสายหล่อนะคะยกให้เลยน้องอคินน้องสายฟ้าและน้องเรซซิ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งหล่อขึ้นทุกวันจริงๆเลยเพราะว่าดูจากการ acting ถ่ายรูปของ แต่ละบ้านแล้วนั้นโอ้โห ฉายแววซุปตาความหล่อทะลุจออเออ โอ้โฮ นี่ ค่ะอกมาทุกบ้านเลยนะคะน่ารักสุดๆเลยจ้า เออ มาจ้ะ มาที่สายนี้ พ พี่ป้าน้าอาชอบมากเลย สายฮาไปเลย มาต่อกันที่สายฮากันบ้างนะคะ ต้องยกให้กับ